คุณผู้ชมเรื่องนี้ตามความคืบหน้าต่อที่สุพรรณบุรีอะค่ะ
ที่เมื่อวานนี้เล่าไปว่ามีผู้ชายคนหนึ่งถูกกระหน่ำยิงสิบสองนัดนะคะ
และเสียชีวิตในท่าที่นั่งคุกเข่าแล้วก้มลงไปเหมือนกำลังกราบ
ขอชีวิตร้องขอชีวิตแต่คนร้ายไม่หยุดกระหน่ำยิงจนเขาเสียชีวิต
คือตอนนี้ยังคงไล่ล่าตามตัวผู้ก่อเหตุนะคะ
และคนในครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
แล้วก็คาใจมากเลยว่าสาเหตุมันคือเรื่องอะไรกันแน่นะคะ
นี่ค่ะคุณแม่ก็ร้องไห้นะคะ เชิญดวงวิญญาณ ของลูกที่เสียชีวิต
เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราตามเรื่องนี้ต่อนะคะ
คือผู้เสียชีวิตเนี่ยคือนายคุณาพรสูงปานเขาหรือในหนึ่งอายุสามสิบสี่
ถูกกระหน่ำยิงในท่านี้ค่ะ สิบสองนัดเลยนะคะ

ชีวิตอยู่ช่วงเช้าเมื่อวานนะคะ
ริมถนนบ้านสะดอนมะเกลือที่อำเภอสามชุกสุพรรณบุรี
วันนี้ครอบครัวนำร่างมาทำพิธีรดน้ำศพที่วัดสะด่าน
บรรยากาศเศร้าคุณแม่ร้องไห้อย่างหนัก
ญาติต้องมาช่วยปลอบใจ อดีตภรรยา ลูกๆก็มารดน้ำศพนะคะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับคุณแม่ของผู้เสียชีวิตนางดวงดาว
แม่บอกว่าช่วงเย็นก่อนเกิดเหตุนะคะ
ลูกขอเงินไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทไม่ได้บอกแม่ว่าจะไปไหนไปกับใคร
ปกติก็จะออกจากบ้านไปตอนกลางคืน
ถ้าถามว่าลูกชายมีปัญหาอะไรกับใครบ้างไหมแม่ไม่รู้เลยนะคะ
รู้แต่ว่าอยากให้จับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุด
เพราะแม่อยากจะถามเขาว่าทำแบบนี้ทำไม
ที่มีคนโทรไปเขาบอกว่ารถฟั่มถ้ารถฟั่มก็คือไม่ใช่เรื่องแปลกเขาขี่รถไหวแพ้เขาตำเขาซอกเขายังไม่ให้เลยเขาทำเกินไป เมื่อช่วงห้าโมงเย็นค่ะครอบครัวเดินทางไปเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุ
มีข้าวกล่องน้ำเปล่าตุ๊กตาเรียกวิญญาณสายสิน
และพระมาทำพิธีสวดเชิญดวงวิญญาณนะคะ

ชื่อผู้เสียชีวิตและโยนเหรียญลงไปในจุดที่เกิดเหตุ
พ่อเลี้ยงของผู้เสียชีวิตให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมข่าวของเรานะคะ
นายบุญลืออายุห้าสิบแปดปี
บอกว่าปกติแล้วเนี่ยค่ะตัวเขาตัวภรรยาและตัวในหนึ่งผู้เสียชีวิตอยู่กันที่ฟาร์มหมู
แต่ก็ต้องผลัดกันตื่นมาเฝ้าหมู
เมื่อช่วงหนึ่งเดือนก่อนแม่ยายป่วยด้วยโรคมะเร็ง
ก็เลยต้องไปเฝ้าทำให้ในหนึ่งก็ต้องนอนเฝ้าฟาร์มหมูอยู่คนเดียว
ทีนี้ถ้าถามว่าจุดที่พบศพเนี่ยมีรู้จักใครไหม
ผู้เสียชีวิตจะไปหาใครได้บ้างไหม

เพราะปกติตัวลูกเลี้ยงเนี่ยก็จะอยู่แค่ฟาร์ม

แล้วตัวเองก็ไม่ค่อยได้คุยเรื่องส่วนตัวกับลูกเลี้ยงด้วย
แต่ปกติแล้วเนี่ยค่ะถนนเส้นนั้นน่ะตัวในหนึ่งผู้เสียชีวิตขี่ผ่านทุกวันนะ
เพราะเป็นทางผ่านระหว่างบ้านแม่ยายกับฟาร์มหมู
ส่วนเรื่องยาเสพติดช่วงสามปีมาเนี่ยไม่เคยเห็นในหนึ่งเสพยาเสพติดนะ
ก็ไม่รู้ว่ามันมีปัญหาที่ไปเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของยาเสพติดอะไรหรือเปล่า
เพราะหลังพ้นโทษคดีใช้มีดฟันหัวพ่อตาเพราะว่าทะเลาะกันเมื่อต้นปีหกสาม
พ่อตาก็ไม่ได้มาระรานอะไร
ในหนึ่งก็ไม่ได้มีวี่แววจะไปบ้านอดีตภรรยา
ไม่รู้จริงว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
เมื่อวานตำรวจมาถามพ่อเลี้ยงบอกพ่อเลี้ยงยังไม่รู้จะตอบอะไรเลย
ตำรวจมาถามแม่แม่ก็บอกแม่งงมาก
ไม่รู้จะตอบว่าอะไรคือมันเดาไม่ได้ว่าเหตุผลมันเกิดจากอะไร
นายสามารถน้าของผู้เสียชีวิตเขาเชื่อว่าเป็นเรื่องยาเสพติดค่ะ
เขาบอกว่าในหนึ่งผู้เสียชีวิตเนี่ยเสพยาตลอด
พ่อเลี้ยงอาจจะไม่รู้แต่น้าบอกน้ารู้เขาเสพยาตลอด
ก้าวร้าวไม่ฟังใครถ้าขอเงินแม่ไม่ได้เนี่ยอลวาดตลอดนะ
แต่ก็ไม่รู้มีปัญหาอะไรกับใครแต่สงสัยว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของยาเสพติด
เขาก็ถามว่ารู้ไหมใครรู้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยไปกันไล่ขน

แต่พ่อไม่รู้เลยว่าเบาะแสไม่มีเอกใจใครเลยใช่ไหมพ่อ
ก็ผมไม่ค่อยได้ติดตามเลยผมไม่ได้ไปไหน
พอโดยอยู่มาผมเลี้ยงหมูเนี่ยผมเลี้ยงเองเนี่ยผมไม่ได้ออกไปไหนเลยนะเนี่ย อ๋อ
ถ้าให้ถามนะพ่อชู้สาวทะเลาวิวาทเรื่องหย่า
พ่อมองว่าน่าจะมาจากปมไหนสามปมเนี้ย
อย่างนี้ผมตอบตอบไม่ได้แล้ว
คนนี้พูดตรงเลยไม่ทราบแต่ผมผมอยู่บ้านผมนู่น เขา เขาอยู่นี่
เพราะฉะนั้นเมื่อคืนนั้นแกต้องไปหาใครบางคน ถูกไหม
เพราะถ้าแกจะออกไปเฉยคงคงเป็นไปไม่ได้เนอะ ครับ
ครับก็มีส่วน เขาก็รู้จักทุกคนแหละพูดถึงนะ
มีปัญหาใครบ้างบ้านใครบ้างไหมคะ
ผมไม่รู้เลยนะเรื่องนี้เรื่องจริงเลยไม่ใช่ว่ากลัวผมไม่คนกลัวแล้ว
ถ้าเขาจะไปหมู่บ้านนั้นเขาน่าจะไปหาใคร ถ้าให้พี่เดา
ผมก็ไม่ทราบนี่ครับพูดถึงพวกเขาเยอะนะพูดถึงครับ

จะเป็นกลุ่มยา นั่นแหละ ทีมข่าวของเราไปถามข้อมูลจากทางผู้กำกับการสภ.สามชุก

ข้อมูลว่าตอนนี้ก็ยังตามไล่ตัวคนร้ายอยู่อย่างต่อเนื่องอะค่ะ
ว่าเร็วนี้จะได้ตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
แต่ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกรงว่าตัวคนร้ายจะไหวตัวทันและหลบหนีนะคะ ครับ